ส่วนมหากรรมที่ยิ่งใหญ่นะครับสำหรับคอกีฬานอกเหนือจากการชมกีฬาแล้วแน่นอนครับ
การซื้อสินค้าที่ลดราคาแบบกระหน่ำก็มีให้ติดตามกันด้วยครับ
ต้องรีบไปเลยนะครับสำหรับการกลับมาอีกครั้งของมหากรรมสินค้าลดราคา
โดยในงานก็นำสินค้ากีฬาแบรนด์ดังหลากหลายยี่ห้อ
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้า อุปกรณ์ออกกำลังกายมากมายมาจัดโปรโมชั่น
ลดราคาแบบถล่มทลายสูงสุดถึง เจ็ดสิบ
เพื่อเอาใจบรรดาผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายได้มีโอกาสใช้สินค้าคุณภาพดีราคาถูก
พร้อมทั้งยังสามารถนำไปลดหย่อนภาษีกรณีซื้อสินค้าตามโครงการช็อปช่วยชาติของรัฐบาลได้ด้วยครับ
เราคาดหวังว่าคนไทยจะมีสุขภาพดีขึ้นจากการออกกำลังกายเพื่อลดการสูญเสีย
สินค้าเราลดทุกชิ้นมีตั้งแต่เสื้อผ้า เรารวบรวมมากกว่า สองร้อย แบรนด์
รายการสินค้าทุกครั้งที่เรามาจัดเสื้อผ้ารองเท้ากอล์ฟเต็นต์ประเภทของไม้แบตมินตัน
สินค้าไฮไลท์ของเราคือถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อน เรานำมาลดราคาทุกวันมากกว่า สิบ รายการ
ขอเชิญชวนท่านที่รักสุขภาพและต้องการมีร่างกายแข็งแรงให้คนที่รักของท่านมีสุขภาพที่ดี